อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเข้าใจผิดกันมากกว่า
นะคะวุ้นว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเป็นไปไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่คนคงแบบอาจจะไปพูดกันแบบเมาเมากันเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งความจริงเราเป็นเพื่อนกันเฉยๆ ไม่มีอะไรไม่มีใครเคยจีบเราไม่ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ก็คือเจอกันตามแบบข้างนอกที่คนเยอะๆ เบอร์เขายังไม่มีเลย ก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะคะ ที่จะแบบมาเป็นข่าวกับเขา ได้อะไรอย่างเงี้ย คนก็ เลยโยงกับ น้ำชาอีกว่าพอเขาเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่ามากับ เราเลยที่สาม ค่ะ ก็คนก็คงโยงกันไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ้นว่าน่าจะเป็นแบบ
อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องที่แบบข่าวมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ตรงนี้เราก็เจอมาเยอะเรื่องนี้มันไม่เท่าไหร่สำหรับเราอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ว่าพอเจอก็ต้องออกมาพูดความจริงว่าคืออะไร
ซึ่งมันไม่มีทางอยู่แล้วที่แบบจะมีใครเข้ามาหาเราตอนนี้
แล้วก็ไม่มีทางที่วุ้นจะแบบไปยุ่งกับใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่แบบชัดเจนแล้วว่า
มันเป็นการเข้าใจผิดแล้วน้องเขาก็ขอโทษแล้ว

ได้เจอกับน้ำชาไหมคะ ก็ไม่เจอก็ก็มีมี
มีมีเทคคุยกันเฉยค่ะ
พอเป็นข่าวก็ต้องบอกว่ามันคืออะไร
เพราะเราบริสุทธิ์ใจเราก็บอกเขาไปตรงๆว่ามันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ เห็นว่าไป

เราบอกเองเลยค่ะเพราะว่าวุ้นเป็นคนชัดเจนว่า
พอมันมีข่าวแบบนี้แล้วเรารู้จักกับน้องอยู่แล้ว
เราก็เลยให้เกียรติเขานะคะก็ส่งไปบอกเขาว่าเออมันไม่มีอะไร
อะไรเงี้ย เออ แล้วก็เห็นว่าไปเจอกันที่งานแต่ง

ค่ะ แสดงว่าตอนแรกนี่เหมือนน้ำชาอาจจะเชื่อไปกับข่
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่าน้องเขาให้สัมภาษณ์ว่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแต่ว่าก็คือเท่าที่คุยกันก็แบบคุยกันด้วยดี
ไม่มีอะไรแล้วก็ได้บอกไปแล้วว่าข่าวมันแบบ น้องอยู่วงการมานานเหมือนกัน
เราก็ต้องเข้าใจว่าบางทีข่าวมันไม่กรอง

เคลียร์นะคะก็ถ้าเกิดแบบวุ้นขอจบตรงนี้เลยละกัน

วุ้นก็ไม่อยากจะแบบมีปัญหาอะไรกับรุ่นน้องหรือว่าอะไรมากมาย
การเป็นข่าวมันก็บางทีมันก็ทำให้คนแบบเข้าใจกันผิดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

นอกจากคุยกับน้ำชาแล้ววุ้นได้มีโอกาสคุยกับพกด้วยไหมคะกับข่าวที่เกิด
คุยนิดหน่อยค่ะก็ก็มีเจอกันแบบว่าคือยังไงมันก็ต้องเจออยู่แล้วเพราะว่าแก๊งแก๊งเพื่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเจออยู่แล้ว
แล้วก็คุยนิดหน่อยไม่ได้คุยเยอะเขาก็แบบไม่ใช่ดาราเนอะเราก็ไม่รู้จะไปคุยอะไรเขามากมาย
เออ ค่ะก็ก็ ขอย้อนไปอีกคนนึงหลวง
สำหรับอีกคนนึงก็ก็เหมือนกันเลยค่ะ เป็นแบบรู้จักกันอยู่แล้วไม่มีอะไร มันเป็นแบบรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ไม่มี
จักกันคือมามานานแล้วแต่แบบ
ก็รู้จักกันมานานแล้วนะ รู้จักกันแบบคือคือ รุ่นทุกคนเป็นรุ่นน้องหมด จะพูดยังไงดี
คือก็เป็นเด็กๆที่ที่เราแบบ รู้จักกันมาหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยู่ดีๆก็เป็นข่าวขึ้นมาวุ้นก็ไม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันแต่เอา
วุ้นไม่ได้ไปด้วยกันเลยค่ะวุ้นไปกับเพื่อนวุ้นค่ะ
แต่ว่า บางคนแท็กหาค่ะ

ได้เจอกันบ้างไหมคะ น้อยค่ะ เจอกันน้อยมาก แทบ ไม่เจอ แอบ งงไหมว่าทำไมโดนจับกับผัว
ก็งงว่าช่วงนี้แบบยัดเยียดผู้ชายให้เยอะมาก
คือเดี๋ยวก่อน คือมันไม่มีใครสักคนเลยที่แบบมันเป็นเรื่องจริงเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไป
อย่างหลวงคือแค่รู้จักแต่ไม่ได้สนิทสนมแบบไปไหนมาไหน

คือคือเอาเอาเป็นว่าทั้งสองคนนี้ก็ประเภทเดียวกันเลยค่ะ

แล้วก็ความที่เราเป็นโสดมั้งคนก็เลยคิดว่า
เฮ้ยเราเดินผ่านใครหรือคุยกับใคร
แล้วมันน่าจะทำเป็นข่าวได้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
แต่จริงแล้วทุกคนแบบเป็นน้องหมด
คือวุ้นโตพอที่วุ้นจะแบบไม่ไม่ยุ่งกับใครอะค่ะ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

การนี้มาเป็นข่าวเพื่อที่จะแบบอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอให้แบบมันเป็นแบบใช้ชีวิตธรรมชาติต่อไปดีกว่า
เห็นว่ามีคนมาขายขนมจีบเยอะเหมือนกัน

ช่วงนี้เนื้อหอมไหมคะ ไม่ไม่ไม่
ไม่มีคือแบบวุ้นก็ไม่ได้รีบไม่ได้เปิดตัวเองขนาดนั้นนะคะ
มันก็เลยแบบอาจจะแบบไม่ได้มีคน สนใจที่จะเข้ามาขนาดนั้น
หรือว่าเขาบางคนอาจจะรอเวลาสักพักนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

วุ้นก็งงว่าวุ้นเป็นข่าวกับคนนู้นคนนี้ได้ไงวุ้นไม่มีอะไรเลย
อย่างล่าสุดเห็นว่าจะนัดทานข้าวกับพี่คริสได้

แหมพูดถึงคนนี้ไม่ได้เลยนะ
ก็ได้นัดกันแต่ว่าก็คือเวลามันก็ยังไม่ตรงกันเพราะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยคิดว่าขอเวลาสักพักนึงดีกว่า
ที่แบบเออรอให้เขาว่างตรงกับเราแล้วเราแบบไม่ยุ่งมากจริงๆเจอกันจะได้คุยน
พอมันมีข่าวอยู่นี้คนก็เลยยิ่งรุ้นอยากว่าเอ๊ะที่นี่ไม่ได้ไปเจอกันนี่อีกจะเมียไหม

ปรับทำไมเดี๋ยวก่อนเราเข้าใจกันอยู่แล้วไม่ได้แบบมีอะไรต้องปรับแล้ว
พี่คริสเขาเป็นคนที่สำคัญมากๆกับชีวิตวุ้นมาแล้ววุ้นก็อยากจะแบบ
ถ้าเจอวุ้นก็ไม่อยากจะมานั่งแบบเออฉันเจอเธอไม่ได้แล้วหรืออะไร
ก็นานๆเจอกันทีก็ได้ ถ้าเขายังไม่มีใคร

ค่ะน้องนะ มา
แปะออกมาจะถ่ายรูป พี่คุณขา